ต่อกันที่สาวสวยคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะเขาบอกว่าบุญมีแต่บารมียังไม่ถึงค่ะ
ในการเป็นนางเอกเล่นคู่กันกับพี่เวียสกลวัฒน์นั่นเองนะคะ
นี่ยังไม่ทันละครออนแอร์ยังไม่ทันล่งทันเล่นอะไรกับเขาเลย
คอมเมนต์บอกว่าไม่เหมาะสมคือก็สวยแหละ
แต่แบบยังออล่าไม่พอที่จะมาเล่นกับพี่เวียว่าอย่างนี้นะคะ
และด้านประจวบเหมาะกับเธอปิดอินสตราแกรมพอดีเลย
ก็เลยต้องถามหน่อยแล้วกันว่าเป็นเพราะว่าน้องเนี่ย
นอยจากกระแสข่าวที่คนบอกว่าไม่เหมาะสมไม่คู่ควรกับพี่เวียจริงหรือเปล่า

จริงแล้วไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาแบบว่าเรามากน้อยแค่ไหน
เพราะว่าก็โดนทุกเรื่องอะ
มันก็เป็นเรื่องปกติแต่คนที่รักเรามันก็มี

ก็คือไม่มีอะไรจริงค่ะไม่มีอะไรไม่ได้แบบไม่ได้เศร้า
แบบว่าอะไรอย่างนี้เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด
ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะคะไม่มีอะไรจริงค่ะ

แต่ว่าทวิตเตอร์ก็มีแต่ไม่ค่อยเล่นไง
ก็เป็นการเคลียร์ให้แบบหัวใจตัวเองแบบสดชื่นดีกว่า
อะไรที่แบบดูเป็นด้านลบก็ไม่รับเอาดีกว่านะคะ
เธอเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่สู้โรคเหมือนกันนะ

อาการน้ำหนักขึ้นเยอะบ้างอะไรบ้าง
แต่ว่าหลังมาเนี่ยเธอเป็นเทรนเนอร์แล้ว
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการรับมือกับเรื่องของสุขภาพนะคะ

คืออะไรที่ไม่ดีเนี่ยตัดทิ้งไปเลยต้องเล่นมาแล้วโซชงโซเชียลนะคะ